ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ ที่เรื่องของเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่
ตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรังกันก่อนนะคะ เป็นกรณีที่คนร้ายค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงน้องนักเรียนชั้นมสี่เท่านั้นนะคะ
อายุสิบหกปีจนกระทั่งน้องเนี่ยเสียชีวิตส่วนคนขับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะหลังจากที่ตำรวจสพหนองตรุดได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับแพทย์ไปพร้อมกับกู้ภัยแล้วก็ชุดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
พอไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยไปพบศพนายธีรวัตรบูญชนะอายุ สิบหก ปีเป็นนักเรียนชั้นม สี่
โรงเรียนเอกชนชื่อดังของจังหวัดตรังคือสภาพศพเนี่ยนอนหงายสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยค่ะใกล้กันกับจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไปพบรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินคาดดำแล้วก็พบกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสอง
ตกอยู่หนึ่งปลอกด้วยตำรวจเขาก็เลยรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนคนบาดเจ็บก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์ ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรังไปแล้ว
ก่อนหน้านี้นะคะทราบชื่อต่อมาก็คือนายรัชพลกลับจิตอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายเป็นแผลชะกันสองแผลด้วยกันนะคะ หลังเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจไปสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ญาติญาติทราบมาแบบนี้ค่ะ
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนายรัชพลก็คือคนเจ็บเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มีผู้ตายนั่งซ้อนท้ายออกมาจากบ้านแม่
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสองร้อยเมตร จากนั้นก็มีคนร้ายค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาติดติดเลยค่ะมาประกบยิง
ทำให้รถเสียหลักแล้วก็ล้มน้องนักเรียนชั้นมสี่เสียชีวิต
แต่ว่านายรัชพลเนี่ยตั้งสติได้ก็เลยรวบรวมสติแล้วก็รีบวิ่งหนีเอาตัวรอด
เพราะกลัวว่าคนร้ายเนี่ยจะมากระหน่ำยิงซ้ำส่วนคนร้ายที่สุดแล้วก็หลบหนีไปได้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะติดตามจับกลุ่มตัวกันอยู่นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็รู้ตัวมือปืนแล้วด้วยก็คือนายธีรยุทธ์สมสู่อายุห้าสิบปีค่ะ
นายธีรยุทธ์มีอาชีพก็คือเป็นลูกจ้างกรีดยางพารา
อาศัยอยู่ใกล้กับขนำใกล้บ้านของแม่ของนายรัชพล
ตำรวจก็เลยเอากำลังไปปิดล้อมแล้วก็ไปตรวจค้นนะคะ
วันเกิดเหตุไปปิดล้อมตรวจค้นเจอเฉพาะลูก
แล้วก็เมียของนายธีรยุทธ์ไม่เจอตัวนายธีรยุทธ์นะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าคนร้ายเนี่ยได้มารับจ้างกรีดยางอาศัยอยู่ในขนำภายในสวน
ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านแม่ของผู้บาดเจ็บก็คือนายรัชพล
จึงได้มาขอต่อพ่วงกระแสไฟฟ้าจากบ้านแม่ของนายรัชพล
กระทั่งเมื่อกลางดึกนะคะสองฝ่ายเนี่ยเกิดการเขม่นกันเรื่องของการขับรถปาดหน้ากัน
ก็คือคนร้ายไปขับปาดหน้ารถของคนบาดเจ็บ
คนบาดเจ็บก็คือนายรัชพลเขาก็เลยโกรธพอตกดึกค่ะ
ก็เลยไปดึงสายไฟที่มีการต่อพ่วงจากบ้านแม่ออก
ก็เลยทำให้บ้านของคนร้ายไม่มีไฟฟ้าใช้
ทีนี้คนร้ายก็เลยโมโหแล้วก็เลยโกรธเนี่ยนะคะ
ตามมาประกบยิงก็เลยเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้นนะคะ
จับมือปืนรายนี้แล้วคือในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองพกพาไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรค่ะและถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า
เดี๋ยวเรารายงานเพิ่มเติมแน่นอนนะ คะ ค่ะ